กลับมากันที่เรื่องของการเมืองคุณผู้ชมคะการเมืองตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้ชายอีกต่อไป
เราจะเห็นว่ามีดารานักแสดงหลายคนนะคะที่เป็นผู้หญิงลงมาเล่นการเมือง
วันนี้มีสองท่านมาพูดถึงค่ะที่หลายคนเรียกขนานนามว่าเป็นมาดาม
เป็นใครไปติดตามในตลาดสดการเมืองค่ะ ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า อ้าวคิดว่านางแบบที่ไหน นี่เล
มาดามเดีย วัฒนยาบุญนาค แห่งค่ายพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ยิ่งตอนนี้มีตำแหน่งสำคัญเป็นประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองของพรรคด้วยแล้ว
ก็ต้องพาผู้สมัครตลอดหาเสียงไปทั่วกรุงเทพกันเลยทีเดียว
หากใครถามว่าตัวแค่นี้มีเรี่ยวแรงมาจากไหน ก็ดูคุณเธอเต้นก่อนสิคะ
แรงดีไม่จกตาจริงๆ ฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน
อีกหนึ่งสาวที่ส่งตรงมาจากเจียงไฮ้แต่แต่น่ะเจ้า ไม่ใช่ใครที่ไหน
มาดามไฮปวิสรัตน์ติยภัยรัตน์หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ
อดีตประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
คนทั่วไปอาจจะยังไม่รู้จักเธอ แต่ถ้าบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของอายงยุติยภัยรัตน์
อดีตสสหลายสมัยของจังหวัดเชียงรายแล้ว ก็อาจจะถึงบางอ้อได้บ้างแหละ
สาวฮายเธอประกาศไม่รีบร้อนทำการเมืองเพราะอายุยังน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ้าวให้กำลังใจคนรุ่นใหม่กันหน่อยเร็วอย่าถอดใจไปก่อนนะคะคุณน้องขา